มาดูอีกหนึ่งหนุ่มที่หล่อเหลาไม่แพ้พี่ตูนเลยนะคะ
เตรียมเสียงเตรียมวอร์มร่างกายเพื่อจะไปกรี๊ดเกาะขอบเวทีกันได้

ดีมาก คือซิกแพคของจริงป้าเชอรี่
ของจริงสิคะพี่แจ๊คค่ะต้องบอกว่าน้องนะคะ
ณเดชน์เนี่ยฟิตร่างกายจนซิกแพคขึ้นแบบอุ้ยแน่นยิ่งกว่าแถวขนมปังอีกนะ
ฝึกซ้อมมาเต็มที่เลยทั้งร้องทั้งเต้นเพื่อจะขึ้นคอนเสิร์ตเดียว
และในวันแถลงข่าวพี่ชอตสายทิพย์ก็มาการันตีด้วยว่างานนี้จัดเต็มเลย
ทั้งโชว์ทั้งแขกรับเชิญค่ะและงานนี้นะคะณเดชน์ก็ยืนยันอีกด้วยว่า
สาวยายามาร่วมโชว์บนเวทีแน่นอนจ้า
ฟินแน่เลยค่ะ
อันนั้นก็จะมีเป็นส่วนหนึ่งของโชว์ประมาณนั้นเหมือนกันนะครับผม
ก็ไหนก็ก็ตั้งใจทำแบบฟิตร่างกายออกกำลังกายขนาดนี้แล้วก็คงจะต้อง
ไม่ให้มันเสียเปล่าก็อาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ในคอนเสิร์ตอยู่แล้วครับผม
ภาพนี้ไม่ได้ retouch เลยใช่ไหมคะ เอ่อ

ก็ประมาณนั้นอาจจะด้วยแสงด้วยไฟด้วยอะไรก็ทำให้ดูแบบเอออาจจะดูดูแบบดูชัด

ไม่แน่อาจจะกระโดดลงไปเอาจับมือคนดูมาลูบคำซิกแพคผมนี่ก็อาจจะเป็นได้ใช่ไหมฮะ
เราก็อยากจะให้คนดูไม่ได้แบบว่าเสียเงินมาแล้วก็มาเจออะไรกับที่ที่เขาเคยเห็นแล้ว
ที่เขาเคยสัมผัสแล้วแต่ว่าอยากให้เขาเข้ามาแล้วก็เขาได้มาพบกับสิ่งใหม่สิ่ง
แรง ตามใจน้องยาย่าพี่ณเดชน์ทำได้ทุกอย่าง เอ่อ
บอกว่าจะได้สัมผัสอะไรที่ไม่เคยได้สัมผัส
สัมผัสอะไรที่ไม่เคยสัมผัสของณเดชนเพราะที่ฉันเกิดมาก็ไม่เคยสัมผัสอะไรของเขาแหละ

เหมือนที่เขาเคยพูดนะไม่รู้ว่าน้องไปตรวจหรือยัง

เพราะว่า เราทำงานมาอาจจะไม่เป็นเวลา